วันนี้มีเวทีหนึ่งที่นัดชุมนุมกันเหมือนกันนะครับ
ตามที่เขานัดกันตามสื่อสังคมออนไลน์นะฮะคือที่แยกบางนา
นะครับ ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามดูนะครับบรรยากาศที่นั่น
หลังจากที่มีการนัดหมายผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ในการมานัดชุมนุมนะครับที่แยกบางนา
แต่ว่ามีกลุ่มมวลชนมาไม่มากนักนะฮะ
ก็มีรถเครื่องขยายเสียงมาอยู่คันหนึ่งนะครับเป็นกระบะสีขาว
มาที่สี่แยกบางนานะครับ คันนี้นะฮะ
แล้วก็มีตำรวจเนี่ยมาคอยดูแลสถานการณ์นะครับ
ล่าสุดนะครับ ประมาณทุ่มที่ผ่านมานะครับทางกลุ่มผู้ที่เดินทางมาตรงจุดนี้เนี่ย
บอกว่าขอย้ายไป ร่วมชุมนุมปักหลัก กับกลุ่มที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แต่มีอีกจุดหนึ่งคือที่แยกกิ่งแก้วที่ราชกระบัง

ทางผู้ชุมนุมบอกว่า เดี๋ยวจะรอฟังให้ถึงสี่ทุ่มเหมือนกัน
ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ลาออกตามข้อเรียกร้องเนี่ย
ทางเวทีใหญ่หรือว่ากลุ่มใหญ่ของราษฎรหกสาม
จะมีท่าทีแบบไหนอะไรยังไง